และวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่หกแล้วค่ะ
ของการเดินทางจากบุรีรำสู่พระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครนะคะ
ของสามล้อพระราชทานลุงปานหมื่นโยชน์
ซึ่งเป็นชายพิการทางร่างกาย
ตั้งใจเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
ช่วงเช้าวันนี้ก็ออกเดินทางจากอำเภอเมืองที่จังหวัดสระบุรีแล้วค่ะ
ไปติดตามจากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ ครับวันนี้ลุงปานเดินทางออกจากอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีมานานกว่า หก ชั่วโมงแล้
นะครับ และว่าลุงปานจะไม่มีแสดงอาการทีท่าอ่อนล้านะครับแม้ว่าแสงแดดจะร้อนจัดในช่วงนี้ ลุงปานบอกกับทีมข่าวและกับทีมงานทุกๆคนนะครับว่าตั้งใจจะไปให้ถึงพระบรมมหาราชวังให้เร็วที่สุดด้วยครับ แววตาของลุงปานหมื่นโยชน์
อายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์
ชายพิการทางร่างกายขาสองข้างไม่มีแรง
กระดูกทับเส้นประสาทยังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น
ที่จะเดินทางไปให้ถึงพระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า คือเนื่องจากผู้ขาความปรารถนาผู้ขาว่าอยากมากราบไหว้สัก
ลาบูชาคุณพ่อคุณคุณของพ่อที่เหนียเก่า คือที่ได้เข้ามานี่ก็เพราะว่าคิดเห็นบุญเห็นคุณขอดีมีความเมตตาปราณีบางดีต่อผู้ขาผู้ขาได้มากราบไหว้ ลุงปานโยกรถสามล้อพระราชทานมาไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร

ก่อนออกเดินทางวันนี้เมื่อคืนลุงปาน
จะแวะพักที่เทศบาลตำบลหินกอง

พร้อมกับชาวบ้านที่ออกมาให้กำลังใจจำนวนมาก
ร่างกายของชายชรากับการเดินทางในระยะทางเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร
ย่อมอ่อนล้า ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสระบุรี
ตรวจพบว่าอัตราการเต้นของหัวใจค่อนข้างเต้นช้า
เนื่องจากอาจจะเหนื่อยล้าแต่ความดันยังปกติ
จึงแนะนำให้ลุงปานพักผ่อนและให้ยาคลายกล้ามเนื้อกิน
เมื่อได้พักผ่อนเต็มที่วันนี้ลุงปานดูสดชื่นขึ้นมาก

ระหว่างทางลุงปานเล่าให้เจ้าหน้าที่
และผู้แวะเวียนมาให้กำลังใจเสมอว่า
ชีวิตลุงปานมีวันนี้ได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ

แต่ก็ไม่ไกลเกินกว่าที่ใจจะลงไปถึง
เหลือระยะทางอีกเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ

พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดสระบุรีครับ